เท่าที่ฟังคุณพ่อหรือว่าคุณพัชรีเล่ามาเนี่ย
คือเหมือนจะไปกระจุกสาเหตุอยู่ที่ร้านอาหารเป็นหลัก
แต่สโรชายังยืนยันคำเดิมว่าหนูยังสงสัยอยู่ว่ามีคนอื่นเกี่ยว

ดูจากอะไรเป็นหลักคะที่หนูยังสงสัยอยู่
ดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ต้นปีคือเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
แล้วก็เราเคยได้มีการพูดคุยกับน้องสาวแล้วก็น้องชายที่เสียค่ะ

ในประวัติแชทที่เราเคยคุยกันหรือเราคุยกันนอกรอบพี่น้องค่ะ
อันนี้ขออนุญาตเสริมก็คือกำลังกำลังจะบอกว่ายังยังสงสัยคุณลุงอยู่ใช่ไหม

แล้วตอนที่คุณพ่อนอนอยู่โรงพยาบาลอะไรที่ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้สงสัยคุณพ่อ
ได้เล่าให้คุณพ่อฟังไหมที่หนูสงสัยเพราะอะไร อืมเล่าค่ะ

เขาเป็นคนรักพี่รักน้องนะคะ
สิ่งที่ทำให้เราเราค่อนข้างปักใจเนี่ยเพราะอะไรคะ
คือพ่อเจ็บอยู่ในห้องไอซียูเขาก็ไม่ไปเยี่ยมพ่อค่ะ
แล้วก็น้องวันเผาหรือว่ามาฟังพระทางลุงก็ไม่มาค่ะ
แล้วก็เหมือนเราได้ยินจากคนรู้จักมามาพูดว่า เขาก็ไปที่บ้านของคนที่ยิงอะค่ะ
สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการประกันตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จริงแล้วเขาเป็นญาติเราเขาควรที่จะมาดูพ่อบ้างมาดูน้องบ้าง
คุณลุงไปไปที่บ้านของคนที่เป็นมือปืนซึ่งยิงพ่อเรา

คุณหนูเลยยิ่งปักใจว่าเอ๊ะมันมันแปลกใช่ไหม
คือเป็นญาติทำไมไม่ถึงทำไมไม่ได้มาเยี่ยมทำไมไม่ไปงานศพ
แต่ว่าไปทวงทวงถามไปหาทางบ้านมือปืนอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะมันไม่ปกติอะค่ะมันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้คุยกันในบ้านได้แต่ว่าคือเขาเขาเคยมาบอกถึงความกังวลของเขาค่ะคุณพ่อ
ทีนี้คือในในคลิปในคลิปที่เราที่เราใช้ปกติเราใช้เราจะเปิดเสียงแต่ว่าคุณพ่อนั่งอยู่ไม่อยากให้ได้ยินแบบซ้ำไปซ้ำมาเนาะ
คือมันจะมีคือตัวมือปืนเนี่ยเขาจะพูดถึงบอกว่าเรื่องเรื่องคว่างขวด ได้คว่างขวดอะไรกันตอนทะเลาะกันที่ร้านอาหารไหมคะ
ไม่นะฮะ ในในที่ร้านอาหารไม่ได้คว่างค่ะ คว่างตอนยิงค่ะ หรือมีคว่างกันตอนไหน
เขา สร้างตอนที่เขายิงหมดแล้วฮะ คว้างทีหลังยิงใช่ไหม ใช่ครับเขาเอาตัวรอดแล้วตอนนั้นเขาเหลือเขาคนเดียวที่เขาลุกขึ้นได้
อ่า เพราะตอนที่เขาแอบที่ถูกยิงหัวเข่าเนี่ยเขาแอบอยู่ แล้วก็ยิง แล้วพอสุดแล้ว น่าจะครบไปแม็กหนึ่งแล้วอะเขาก็หยิบขวดได้ขวดโซดาเปล่าเขาก็ฟางใหญ่เลย ฟางเพื่อ อ่า อืม
เพราะเขารู้ยังไงเขาก็ตาย ก็ยังได้สู้บ้าง คุณพ่อเมื่อสักครู่นี้ที่ฟังจากทนายวีรชาติเนี่ยนะคะคือว่า ทางทางบ้านเราเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วแล้วมันทิ้งระยะเวลาอีกพอสมควรคือจริงๆจากร้านอาหารมาบ้านประมาณ สองสาม นาที แต่ว่าเขาทิ้งระยะเวลาอีกประมาณสักกี่นาทีถึงมาถึงบ้านเราคะ ใช่ ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีค่ะ เว้นระยะนานมากเลยค่ะ ซึ่งถ้าฟังจากทนายเมื่อสักครู่นี้คือว่า
เขาคือหมายถึงมือปืนกลับไปบ้านตัวเองก่อนแล้วค่อยมาบ้านเกิดเหตุเหรอคะ อันนี้เลยเป็นที่มาให้สงสัยว่าคือมันมันมีข้อมูลด้วยว่าคือไม่คิดว่าเขาไม่ได้พกปืนไปตั้งแต่ร้านอาหาร ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะไปจากร้านอาหารไปบ้านเขาก่อนเพื่อ เอาปืนแล้วค่อยมาบ้านเใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ครับ ใช่ ใช่ค่ะ กิดเหตุเหรอครับ ครับตัวนั้นที่ผมสืบมาก็ชัดเจนครับ เขา กลับมากินเหล้าที่บ้านเขาต่อด้วย อะ ซึ่งคนที่ชื่อโฮยที่ให้
คุณสโรชาด้วยนะลูกนะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ